เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราว

ชาวบ้านจุ่นเขารวมตัวกันทำขนม

ค่อยดูตามไปนี่นี่เมื่อวัน

ทั้งนายอำเภอนายกเทศบาลกำนัน

เขารวมตัวกันทำขนมปาด

ถ้าหากใครได้กินแล้ว
จะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปลือง

คุณชนะต้องทานใช่ไหมคะจะได้มี
สติปัญญาเฉลี่ยวฉลาดปราดเปลืองเหมือนนักปรา
ขอบคุณทั้งสองท่านที่แนะนำ ซื้อมาฝาก

เราสองคนก็อยากจะฉลาดเหมือนกันคุณ

ปกติขนมนี้จะทำในช่วงที่มี
งานบุญอย่างเช่นงานบวชงาน
ขึ้นบ้านใหม่วันพระวันปีใหม่เป็นต้น
โดยงานนี้ทุกคนเขาจะมีการผลัดเปลี่ยนกันคุณดูนะ
ใช้พายที่เป็นไม้พายคน
แล้วก็ปาดขนมในกระทะกันอย่างสนุกสนานเลย
นี่ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
วิธีการทำขนมป่าจะต้องใช้ข้าวเจ้าหอมมะลิอินซีเท่านั้น
เนี่ยค่ะนำมาแช่นะคะแช่แล้วก็นำมาต้มในกระทะ
ต้มบนเตาไฟที่ใช้เตาฟืนเท่านั้นด้วยนะจะได้มีกลิ่นหอมออกมา
หลังจากนั้นจะมีการใส่น้ำอ้อยถั่วงาลงไป
กวนแบบนี้คุณผู้ชมจนกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม

ใช่เพราะว่าเขาใส่น้ำอ้อยลงไปด้วยไงฮะแล้วก็
แจกจ่ายผู้คนทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่มาร่วมงาน
แล้วก็มาดูการทำขนมปาดโบราณล้านนาในครั้งนี้นะคะ
ถือว่าเป็นขนมโบราณที่ร่วมกันสืบสารอนุรักษ์ประเพณีด้วยนะคะ
ได้เห็นวิถีชีวิตภูมิปัญญาของชาวบ้านในสมัยก่อนด้วย
ขนมป่านนี่บอกเลยไม่เคยทาน
ไม่เคยทาน เคยแต่ปาดหน้าเค้ก

ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไม่เคยอันนี้ไม่

ขนมปาดปาดปาดแบบนี้ ปาดปาดหยุดหยุดหยุดหยุดได้แล้วนะคะก็เป็นขนมโบราณ

แต่ว่าพอได้ลองทานแล้วเชื่อติดใจอย่างแน่นอน

สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีในชุมชนด้วยนะครับ